ตำรวจนะคะได้ไปเชิญตัวเหยื่อชายในเครื่องแบบที่เรียกค่าไถ่ไปให้ปากคำ

แต่ว่าตำรวจเองก็ประชุมเครียดทีเดียว
เพื่อที่จะหาแนวทางการสืบสวนในเรื่องนี้ค่ะ
จากกรณีเด็กสาววัย สิบหก ปี ชาวอำเภอเขมราช
จังหวัดอุบลราชธานีฝากเตือนภัยแก๊งมิจฉาชีพ
อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ยัดยาบ้าให้กับพี่ชายจำนวนสิบเมตร
เพื่อขอร่วมหลับนอนกับผู้เป็นแม่
เพื่อแลกกับการปล่อยตัวไม่ให้ดำเนินคดีกับลูกชาย
ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกปรัชญาคงสกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขมราช
เชิญตัวผู้เป็นแม่แล้วก็ลูกชายไปให้ปากคำ
โดยหลังการสอบปากคำผู้เป็นแม่ก็ให้การ
ตามที่ได้ประสานกับพนักงานสอบสวนสภ.ดอนตาล
ให้ช่วยเหลือจับตัวคนร้ายเพื่อช่วยเหลือบุตรชาย
ส่วนลูกชายเองก็ยืนยันนะคะว่าถูกคนร้ายเนี่ยจับตัวไปจริง
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็มีข้อสงสัยในคำให้การอยู่หลายประเด็นเหมือนกัน
เนื่องจากว่าผู้เสียหายอ้างว่าจดจำเหตุการณ์ไม่ได้ทั้งหมด
เพราะระหว่างที่คนร้ายเรียกให้หยุดรถตรวจค้นก่อนยัดยาบ้าให้
มีการนำของบางอย่างมาป้ายที่บริเวณคอ
ทำให้มีอาการมึนงงจนจำเหตุการณ์อะไรไม่ค่อยจะได้
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาสอบปากคำกันนานกว่าสองชั่วโมงค่ะ

เพราะว่าในชั้นนี้สองแม่ลูกยังเป็นผู้เสียหายนะคะ

ก็จะเชิญตัวน้องสาวและพ่อมาให้ปากคำเพิ่มเติมอีกสองปาก
เพื่อดูคำให้การว่ามีความสอดคล้องต้องกันกับเหตุการณ์หรือไม่ค่ะ
พร้อมทั้งชุดสืบสวนก็จะนำตัวผู้เสียหายไปชี้จุด
ที่อ้างว่าถูกคนร้ายจับตัวและนำไปกักขังไว้นะคะ
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบเฟซบุ๊ก
ที่คนร้ายใช้พูดคุยโต้ตอบกับผู้เป็นแม่

กลับไปในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ซึ่งเป็นวันที่อ้างว่าถูกจับตัว
เพื่อใช้เป็นพยานหลักฐานยืนยันค่ะ
ว่าจุดที่อยู่ในขณะนั้นสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่ให้การมาหรือไม่
ส่วนความเคลื่อนไหวจากทางด้านของตำรวจ
พันธุ์ตำรวจเอกปรัชญาก็บอกแบบนี้
คือหากการสอบสวนได้ผลสรุปเป็นเรื่องจริง

ที่จะต้องไปสืบสวนติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดี
แต่ว่าหากไม่ใช่เรื่องจริง
ก็จะต้องดูต่อไปนะคะว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อ
ว่ามีผู้ได้รับความเสียหายจากเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรนะคะ